คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
หนีตายค่ะคือเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
เขาเห็นรถคันข้างหน้าเป็นรถกระบะที่มีควายอยู่

ปรากฏว่าไฟไหม้เพราะว่ามีควายแล้วก็มีฟางด้วย
ไฟไหม้ฟางควายก็ต้องหนีตายเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันค่ะ

ควายก็ต้องหนีลงมาแล้วก็โดนไฟนะโดนไฟคลอกนะคะ
แล้วดูท้ายรถกระบะเป็นฟางอะค่ะ
แล้วโอ้โหพอมันลุกไหม้นี่มันพลึบเลยนะคะ
เป็นกล้องหน้ารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
คนขับรถบรรทุกควายเอาไว้ท้ายรถกระบะเขารู้ตัวว่ารถเกิดเพลิงไหม้ด้านหลัง
เขาเลยหยุด แล้วก็ช่วยควายสามตัวนะคะลงจากรถ
แต่ควายก็ถูกไฟคลอกนะคะผิวหนังเนี่ยไหม้หลุดลอกเลยนะคะ
พอควายทั้งสามตัวลงมาจากรถก็ไม่ได้วิ่งเตลิดหนีหายไปไหนนะคะ
แต่โอ้โหก็น่าเป็นห่วงทั้งควายทั้งรถ ครับ
ไม่รู้โอ้โหพอไฟไหม้ด้านหลังมันจะระเบิดมันจะอะไรหรือเปล่า
บอกว่า แปด มกราคมที่ผ่านมามีผู้ชายขับรถกระบะบรรทุกควายมา
เขาเล่าว่าเพิ่งเลิกกับภรรยาเลยแบ่งมรดกกัน
มรดกที่เขาได้รับคือควาย ควายสามตัว
พอตกลงทุกอย่างกันได้ก็กำลังจะกลับบ้านเกิด

สงสัยว่าก้นบุหรี่หรือเปล่า

โยนก้นบุหรี่ทิ้งแล้วด้านหลัง
มีฟางมีควายโยนปุ๊บมันลอยปลิวไปด้านหลัง